เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อุ้ยตัวเด็กหน่อยมาถิ่มแนวนี้วะ นี่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นี่ ทำทำ นี่ถุงมือค่ะเฮ็ดเป็นบ่ เดี๋ยวหมอ

เลยพวกหนูทำอะไรไม่ถูกเลยนี่ หนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้า เอาไงขึ้นดีใช่ไง
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งมานำ

ขาเธอ เอาบัง น้องนั่น อืม โทรหาตำรวจก่อน โอ้ย